เหตุการณ์เมื่อเช้ามืดวันนี้หน่อยนะครับคุณผู้ชมครับ

เพราะว่าคนขับรถสายแปดคันนี้เนี่ย
เขาบอกแล้วนะครับแต่ไปดูคลิป
จากกล้องวงจรปิดในแยกที่เกิดเหตุก่อนนะครับ
นี่ฮะเป็นแยกที่จะมุ่งหน้าสู่ห้าแยกรัฐพร้าวอะฮะ ค่ะ
นี่น่าจะแยกรัชดารัฐพร้าวนี่แถวนี้นี่ฮะ
คือตรงนี้สายแปดนี่มาแล้ว เหมือนกับ
โอ้โหแต่ดูภาพก็รู้ว่ามาเร็วมากคือซิ่ง
ใช่แล้วคงจะพยายามหักซ้ายเบี่ยงนิดนึง
เพราะว่ารู้ว่ารถบรรทุกทางนั้นเขาก็มา

คำถามมีแน่นอนว่าตกลงใครเขียวใครแดงใครอะไรยังไง แต่ที่แน่ๆเนี่ยเจ็บกันเยอะนะครับท่านผู้ชมครับ
รถประจำทางสายแปดในตำนานนะฮะสายแปดแฮปปี้แลนด์สะพานพุทธนะครับ
นี่ขับมาจากทางบางกะปินะฮะเป็นถนนรัฐพร้าวขาเข้ามุ่งหน้าห้าแยกรัฐพร้าวนะครับ
ชนเข้ากับรถบรรทุกสี่ล้อขนาดเล็กกลางสี่แยกเลยนะฮะ
รถเมย์ก็เสียหลักพุ่งไปชนขอบทาง รถบรรทุกก็พังยับเยอะเลยนู่นฮะ
ออกทางขวาไปอยู่นู่นฮะ คือเขามีคนงานนั่งมาเต็มรถเลยนะครับ
เช้ามืดวันนี้นะครับโอ้โหดูสิคือมันมีตรงตรงถนนจะเห็นมีไฟเขียวอยู่เห็นไหม ค่ะ
สะท้อนกับไฟสีส้มที่เป็นไฟที่จะคอยให้แสงสว่างนี่นะฮะ
แสดงว่ามันต้องมีฝั่งไฟเขียว นี่นะฮะตีห้าครึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ อืม
เอาเรื่องของอาการเจ็บต่างต่างก่อนนะครับสายแปดเนี่ยรถเมย์สายแปด
ด้านหน้ารถนี่พังยับเลยนะฮะ กระจกแตกเสียหายหมด
มีคนขับมีกระเป๋ารถ แล้วก็ผู้โดยสารรวมทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ห้าคนนะฮะ
ยังเช้าผู้โดยสารยังน้อยนะครับได้รับบาดเจ็บทั้งหมดนะฮะ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลส่วนนี้คือรถบรรทุกเล็ก
หน้ารถนี่พังยับโครงเหล็กนี่ยุบมาถึงเบาะที่นั่งคนขับนะฮะ
โครงเหล็กหลังคา ต้องใช้อุปกรณ์ตัดทางเนี่ยนำตัวคนเจ็บออกมานะครับ
ในรถคันนี้มีคนงานทั้งหมดสิบคนบาดเจ็บทั้งหมดนะฮะ
ในสิบคนเนี่ยในจำนวนนี้สาหัสอยู่สี่คน

หลังจากนั้นก็ต้องรีบเคลื่อนย้ายรถออกจากถนนแล้วฮะ
สี่แยกแถวลาดพร้าวแบบนี้โอ้โหแล้วเช้าวันจันทร์นะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันใหญ่เลยนะครับทุกผู้ชมครับ ส่วนสาเหตุก็ต้องมาตรวจสอบดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
เดี๋ยวจะดูกล้องวงจรปิดว่าใครฝ่าสัญญาณไฟตรงไหนอย่างไรเดี๋ยวตำรวจต้องไปตรวจสอบเพิ่มเติม
แต่ทางกรมการขนส่งทางบกเนี่ยได้เรียกตัวคนขับรถสายแปดคันนี้ มาสอบปากคำแล้วก็แจ้งความผิดแล้วนะครับ
ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะฮะไปโรงพยาบาลมาเรียบร้อยเขาชื่อนายสำรานข้ามมานะครับท่านผู้ชมครับ
นายสำรานเนี่ยบอกว่าขับรถรับผู้โดยสารมาจากแยกบางกะปิมุ่งหน้าจะไปแยกลาดพร้าว
ถึงที่เกิดเหตุสัญญาณไฟเนี่ยกำลังเปลี่ยนจากไฟเขียวจะเป็นไฟแดง
ฝั่งสายแปดเนี่ยจากไฟเขียวกำลังจะแดง
แต่ว่านายสำรานโชเฟอร์รถเนี่ยบอกว่าผมตัดสินใจขับฝ่าออกไป

จริงพอรู้ว่าจะแดงควรจะชะลอ เตรียมจะหยุด ถูกต้อง
เขาบอกเขาเห็นแล้วว่าเขียวกำลังจะแดงเขากลัวจะไม่ทัน

ทีนี้พอฝ่าออกไปถึงแยกเนี่ยก็เห็นรถบรรทุกวิ่งมาอีกฝั่งหนึ่ง
เขาก็เลยหักซ้ายฮะ แต่ก็ยังไปชนอยู่นะ ค่ะ
แล้วเนี่ยสายรถของเขาก็เสียหลักไปชนขอบทางนะครับ
ยอมรับว่าไม่ได้ชะลอรถเพื่อหยุดตามสัญญาณไฟ
นี่ฮะทำให้มีคนบาดเจ็บทั้งสองคัน
กรมการขนส่งทางบกก็เลยแจ้งข้อหาไปนะครับแล้วก็เรื่องของการเอาผิดตามระเบียบของกรมการขนส่งทางบกนะฮะ
ส่วนความผิดในส่วนของตำรวจเนี่ยก็ต้องแจ้งความดำเนินคดีในส่วนของตำรวจอีกทีหนึ่งนะครับ
กรมการขนส่งทางบกแจ้งความผิดกับโชเฟอร์สายแปดฐานขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้โดยสารนะครับ
ปรับเงินห้าพันบาทนะฮะแล้วเดี๋ยวต้องไปอบรมเกี่ยวกับเรื่องการขับรถสามชั่วโมง
พักใช้ใบอนุญาตขับรถสาธารณะ สามสิบ วัน แล้วก็สั่งให้ผู้ประกอบการรถโดยสารสาย แปด
ต้องควบคุมอบรมผู้ที่เป็นพนักงานประจำรถเนี่ยที่มีอยู่อีกยี่สิบสามคัน
ว่าไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นอีก อ่าส่วนเรื่องของการชดใช้เยียวยาให้กับคนเจ็บทั้งหลาย
หรือว่าความเสียหายเนี่ยเดี๋ยวต้องไปดูเรื่องของประกันภัยต่างต่อไปครับ